เรื่องต่อไปค่ะเป็นเกมที่หลายคนรอคอยนะคะ

ซี Harvest Moon ก็ไม่เล่น อ๋อ

แต่ไม่เป็นไรเชื่อว่าสาวกโปเกมอนเยอะนะคะ

ทำให้คุณเนี่ยสามารถไล่จับโปเกมอนได้ในชีวิตจริง

ที่จะซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆในชีวิตจริงเลย

ใช่คือเพิ่งเห็นข่าวนี้มาสักพักนึงแล้ว
ผู้เล่นเนี่ยรับบทเลยเป็นนักล่าโปเกมอนในชีวิตจริงค่ะ
จะต้องตามล่าไปหาโปเกมอนที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลก

ส่องหาว่าตัวโปเกมอนนั้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ตามไปเก็บค่ะ
ด้วยระบบการเล่นเนี่ยทำให้คนออกเดินทางตามไปจับโปเกมอนจริงนะคะ
ทำให้หลังจากปล่อยให้ดาวน์โหลดในสโตเพียงไม่นาน
ตอนนี้เนี่ยปล่อยให้เล่นแค่วงจำกัดอยู่ไม่กี่ประเทศ
มีแค่ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าโอ้โหข่าวนี้ออกไปทั่วโลกกระหน่ำเข้าไปกดดาวน์โหลดเถื่อนกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดหรือว่าเล่นเกมนอกพื้นที่ได้แล้วนะคะ

ใช่คือตอนนี้เขาจำกัดอยู่แค่พื้นที่ สาม ประเทศเท่านั้นก่อนนะคะ

แต่บอกเลยว่าโอ้โหคนเล่นมีคนไปเจอโปเกมอนตัวจริงแล้วนะ

คือเขาก็จะรู้ว่ามันจะมีโปเกมอนบางตัวที่อะเป็นแหล่งอยู่ใกล้น้ำ
พอไปจากที่ดินก็จะเป็นแบบตามที่น้ำแบบนั้น

แบบนี้เราจะเดินส่องกันทั่วแบบถนนทุกที่เลยไหม

อันนี้อาจจะเป็นแบบเกิดเป็นภารกิจการทริปท่องเที่ยวแนวใหม่
เฟื่องเชื่อแน่นอนมันจะต้องแบบพาไปเที่ยวกันแบบนั้นนะคะพร้อมกับ

คือมันจะส่องสั่งแบบ เป็นสัญญาณสั่นมาอ๋อ

อย่างเงี้ยเหรอ ใช่แล้วก็อาจจะแบบทำให้เรามาเริ่มส่องตอนใกล้ๆนั้นได้ อื
นี่เป็นเกมแบบที่เพิ่งชื่นชมมาก
คือมันเริ่มเข้าใกล้แบบความเป็นจริงชีวิตจริงมากขึ้น
ใช่แบบนี้แหละสร้างสรรค์เออนะคะ
รอเล่นกันนะคะออกกำลังกายไปด้วยสนุกด้วยได้เที่ยวด้วยนะคะ